ต่อกันที่คนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ

เพราะว่าเป็นผู้จัดการตัวแม่ของวงการบันเทิงจริง
ฉลองอายุครบสี่สิบเจ็ดปีสี่สิบเจ็ดปี
แต่แหมนิดนึงดูอ่อนกว่าวัยเหมือนกันนะคะ

พี่อ้ำพัชราภาน้องสุดที่รักของพี่เอ

อันนี้เริ่มไม่แน่ใจแล้ว
พอซูมหน้ามาเริ่มไม่ค่อยแน่ใจแล้ว

หรือเพราะใส่ชุดดำก็ไม่รู้นะเชอรี่เนาะเออนะคะ

คนหรือนางฟ้าโปรดดูรูปต่อไป

มันเป็นการนี่เปรียบเทียบ

ก่อนแต่งกับอีกภาพที่มันแต่งกันไปแล้ว

พี่อ้ำเนี่ยแกงพี่เอเขาบอกว่าแกงใต้หม้อใหญ่
เออนะคะแต่ก็เออ

คนหรือนางฟ้าเนี่ยน้องจำแทบไม่ได้เลย
ว่ารูปไหนเนี่ยรูปไหนจริงหรือรูปไหนปลอม

เออเจอแกล้งด้วยรูปสุดเซอร์ไพรส์แบบนี้ค่ะ
พี่เอก็รีบมาแบบว่ามาแก้ตัวนะ

เอารูปปลอมของพี่เอมาลงประจานนี่แหละค่ะ

เออพี่เอนี่เขาก็แบบว่าดันทุลังเหมือนกันนะ
แต่คู่นี้เขาซี้กันอยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะ
ไม่ต้องมีดราม่าอะไรว่าพี่อ้ำเขาแกล้งพี่เออะไรนะ